เย้
กลับมาที่เบรกนี้ค่ะ ตุ้งแช่ ตุ้งแช่

จากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโล

เอามาขอแรงกันนะครับถ้าทำได้นะครับ
รับเงินอุดหนุนไปสามหมื่น
หลักการง่ายๆครับผม คุณเห็นนี่ไหมอันนี้เรียกว่าใบตำลึง ค่ะ
เฮ้ย นี่เหรอที่เอาเอาไปทำต้มจืดเหรอ?

ใบตำลึงลักษณะเหมือนใบของตำลึงแต่มันคือเรียกชื่อว่าพัดใบตำลึง
เป็นพัดที่พี่น้องชาวพิศนุโลก

เขาก็ทำกันนี่อยู่ตรงนี้นี่
เกมของเรามีชื่อว่า รวมพลังพัด สาร กัง วาน ไกล รวมพลัง พัดสาร กังวาน ไกล
เกมรวมพลังพัดสารกังวานไกลไกลไกล

เราจะใช้ความสามัคคีของคนในจังหวัดมาร่วมแรงร่วมใจกันเล่นเกม
เพื่อพิชิตเงินรางวัลสนับสนุนชุมชนจำนวน สามหมื่น บาท
ด่านที่หนึ่งครับสามัคคีสกีบก
ชาวบ้านนี่จะต้องช่วยกันหยิบก้านพัดแล้วเดินสกีบกไปยังด่านต่อไป
ด่านที่สองสามัคคีใส่ก้านพัด
ชาวบ้านเนี่ยจะต้องช่วยกันใส่ก้านพัดและเก็บปลายของพัดให้เรียบร้อย
และด่านที่สามครับสามัคคีพัดแล้วเป่า
ชาวบ้านจะต้องช่วยกันวิ่งนำพัดไปพัดในบ่อโฟม
เพื่อค้นหานกหวีดและเป่านกหวีดให้ดัง

ห้านาทีทำให้ได้ถ้าทำได้รับสามหมื่น
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ห้า นาที

พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว

เร็ว

เร็ว

หน่อยแล้วสู้หน่อย สู้หน่อย
เร็วไปเร็ว เอา เอา เอาจ้

เวลาเดินอยู่นะครับเวลาของเราเดินอยู่นะครับ
ตอนนี้ผ่านไปสองนาทีแล้ว
เอาเยอะๆขอเสียงหน่อยขอเสียง

ได้แล้วได้แล้ว ยัง
ยังยังยังยังยังยังยังยัง

เร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย
นกวีนกวีเป่าเป่าเป่า ดังไหมดัง ไหม แล้ว ไม่ ดังนะเอา

แต่แต่ดันเป่านกหวีดออกมาไม่มีเสียงแบบนี้ก็แย่ละสิครับ
เร่งเข้าครับเร่งเข้าเอ้าเป่าอีกเป่าอีกเดี๋ยวจะไม่ทันเวลากันนะ
ครับ โอ้ เกือบจะไม่ได้ โอ้ย ไอเด็ก

ใช้นิ้วที่โต

มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้

ตรงเป่าไม่ดังนี่แหละครับเป็นอุปสรรค
ถ้าทำให้เกินเวลา

เกินมายี่สิบเอ็ดอะ อุ้ย ยี่สิบเอ็ด

แต่ถ้าได้สี่นาที

สามหมื่น เอาพี่น้องชาวพิษณุโลกได้

สามนาทียี่สิบเอ็ดวินาที
ไทยรัฐทีวีและรายการอบจมหาสนุกนะครับ
มอบเงินสามหมื่น
ภารกิจสวยงามจบแบบสวยงาม
เนื่องจากท่านนายกอบจติดภารกิจไงคุณ

แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะส่งตัวแทนมาหน้าตาดีเช่นเดียวกัน

ท่านประหลัดค่ะ คุณอาคมตรีเจริญค่ะ

สวัสดีครับท่านประหลัดอบจนะฮะ

จังหวัดนี้ก็เป็นจังหวัดใหญ่จังหวัดหนึ่งในประเทศไทยนะครับ
แล้วก็มีเรื่องราวในประวัติศาสตร์มากมายนะครับผม
เชิญชวนหน่อยฮะท่านประหลัดครับ คนที่จะมาจังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับ

ครับขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับ
ได้แวะมาเยี่ยมเยือนจังหวัดพิษณุโลกของเรา
ครับจังหวัดพิษณุโลกมีของดีมากมายครับ
แล้วก็ยังมีสถานที่เที่ยวชมทางธรรมชาตินะครับ
แล้วก็มีสถานที่ทางประวัติศาสตร์นะฮะ

สนุกทุกที่ทั่วไทยสู้กันทุกวัยสามัคคียกจังหวัดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้าคำถามประจำสัปดาห์กับของที่ระลึกเด็ดโดนใจจากรายการ
อบจมหาสนุกเพียงกดไลค์และกดแชร์พร้อมตอบคำถามเข้ามาว่าสุนัขพันธุ์บางแก้วที่นำมาโชว์ในรายการมีชื่อว่าอะไรระหว่างหนึ่งภูหินหรือสองภูผา ตอบคำถามเข้ามาทาง เฟซบุ๊กอบจมหาสนุก
ประกาศรายชื่อผู้ได้รับของรางวัลสองท่านทาง เฟซบุ๊กอบจมหาสนุก
ในวันศุกร์ถัดไปหลังจากรายการออกอากาศนะครับ
อบจ.